มีเหตุสาวอายุ ยี่สิบสี่ ปีเพิ่งจะมั่นหมาย
และกำลังเตรียมแต่งงานกับแฟนนุ่มชาวสหรัฐอเมริกา

แต่ว่ากลับต้องเป็นเหยื่อคนเมาแล้วขับ
เพราะว่าเธอประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้ทางญาติและครอบครัวคุณ
ต้องจัดซุ้มลักษณะคล้ายซุ้มแต่งงานเนี่ย

เพราะว่าตัวผู้เสียชีวิตกำลังจะแต่งงานอยู่แล้วเชียวนะฮะ
โดยงานชาปนกิจศพของนางสาวอธิตาพิริยกุลเดช

ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์
จัดขึ้นที่วัดคานหามจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ

ได้จัดซุ้มประตูแบบเดียวกับงานมงคลสมรส
แต่งซุ้มด้วยดอกไม้สีขาวสีชมพูประดับประดา

ลักษณะเหมือนแบบรูปภาพรูปถ่ายพรีเวดดิ้งเนี่ยนะครับ

ก็ให้แต่งกายกันตามสบาย
โดยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องใส่เสื้อผ้าสีดำนะครับ
แล้วก็ดูสิเพื่อนก็ต้องแต่งชุดเหมือนเพื่อนเจ้าสาว

เล่าให้ฟังว่าที่ต้องจัดซุ้มเหมือนงานแต่งงาน

ก็เพราะว่าลูกสาวกำลังจะแต่งงานกับแฟนนุ่มชาวอเมริกันแล้วนะครับ

แต่ต้องมาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
เพราะว่าถูกรถเก๋งที่คนขับเมาแล้วขับมาพุ่งชน
ขณะที่เธอนั้นขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
อยากจะทำอะไรให้ลูกเป็นวาระสุดท้าย
ฝากไปด้วยนะครับถึงคนที่มีพฤติกรรมเมาแล้วขับ
ควรมีจิตสำนึกเพราะความสูญเสียไม่ได้เกิดขึ้น
เฉพาะผู้ที่เมาแล้วขับเอง
แต่คนอื่นบนท้องถนนต้องพลอยมารับเคราะห์ไปด้วย
เช่นที่ครอบครัวของเขาต้องสูญเสียลูกสาว
ที่มีอายุ ยี่สิบสี่ ปี และกำลังจะมีความสุขที่สุดในชีวิต
นั่นก็คือการจะเข้าพิธีมงคลสมรสการแต่งงานนะครับ
แต่ทุกอย่างความสุขเหล่านี้หายไปในพริบตา
แค่คนเมาเพียงคนเดียวที่ออกมาขับรถบนท้องถนนนั่นเองนะครับ